เขาจะพาไปหาอะไรที่มันแปลกๆที่โคราชค่ะ
ไปกันที่นี่ฮะที่ตะบนคอนบุรี
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาไปเจอกับคุณยุระนันกุฎคอนบุรี
พี่แกใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านเท่านั้นเอง
แล้วสร้างเป็นบ่อเลี้ยงลูกกบสร้างรายได้
โอ้โหรายได้อย่างดีให้กับครอบครัวแล้วทำอย่างนี้มานานหกปีแล้วนะครับ
เขาบอกว่าที่นี่จะเน้นนะไม่ได้เน้นกบตัวใหญ่จะเน้นเพาะพันธุ
ลูกออส เออคุณยุรนันท์บอกว่า อ๋อออส
ตนเองเนี่ยเป็นพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
อยากจะหารายได้เสริมไงทดลองเลี้ยงกบอะไรแบบนี้
เริ่มต้นจากการซื้อพันกบมาเลี้ยงประมาณห้าร้อยตัว
ใช้เวลาในการเลี้ยงแค่สามสัปดาห์หรือเดือนครึ่งก็สามารถจำหน่ายได้แล้ว
บอกลองผิดลองถูกมานานแล้วแหละแล้วก็ตอนนี้เริ่มลงตัว

มีคนมาติดต่อขอซื้อลูกออส
ไอ้ที่บอกว่าเดือนครึ่งเนี่ยยังไม่ทันเป็นกบตัวใหญ่นะ

เป็นลูกออสแล้วถามหน่อยเอาลูกออสไปทำอะไร

นี่ไอ้ลูกออสแบบนี้ หางยังไม่หดเลย

เขาเอาไปเป็นเหยื่อปักเบ็ดล่อปลาตามแหล่งน้ำ

ลูกค้ามีออเดอร์มาตลอดเลย
โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนหรือ ช่วงหน้า น้ำเนี่ย ทางนี้อื่นไม่ ได้ปรากฏ
ลูกออสขายดีขีดละสี่สิบบาทเลยนะ

ขณะที่ลูกกบอายุเดือนครึ่งก็ราคาอยู่ที่ตัวละสองบาท
ถ้าจะแยกขายเป็นตัวอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
แต่ละคนเขาจะซื้อมากน้อยไม่เหมือนกันครับ

เขาบอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเพราะนอกเหนือจากขายลูกออสอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ
ชัดว่ามันมีกี่ขากันแน่

อยู่สองตัวที่มีความประหลาด สองตัวสองตัว อันนี้ตัวเดียว แต่ มันมีทั้งหมดแปดขาตัวหนึ่งแปดขาอีกตัว หนึ่งหกขาน้องใบตองถึง บอกว่ามีความแปลกถึงสองตัว สี่ขาครับ อันเนี้ยเมื่อสักครู่น่าจะมีแปดเขาบอกว่าขาหน้ามีสองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกบกี่ตัวอันเนี้ย อันนี้ตัวเดียว แต่มัน มีกี่ขา โห เฮ้ยปกติกบมีกี่ขา แล้วเนี่ย ขาหลังมีหก ส่วนตัวที่สองอุ้ย
ตัวสีเหลืองอลาบไอ้ตัวนี้ก็แปลกมีหกขาข้างหน้าสองข้าง
หลังอีกสี่ เนี่ยเห็นไหมมีสีทองกะ นี่ไง
สีที่แบบคล้ายปกติแต่มีถึงแปดขา ไอ้สีทองเนี่ยมีหกขา อันนี้สีทอง

โอ้โหยังน่องโรเบโตคาลอส

ที่ยิงฟรีคลิกปั่นโค้งอย่างดี
ขามันโผล่มาตรงกลางเหรอ เออมันเป็นขามันโผล่แปลกไงแปลกมากคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ากบทั้งสองตัวที่พี่แกเลี้ยงเอาไว้
เป็นกบแปลกเนี่ยนะ คือมันให้โชคให้ลาบไงน้องใบตองคุณชิสา
ขอดูแล้วยังไงได้โชคลาภเป็นแถวเลย
แม่อะไรจะดีขนาดนี้ทำธุรกิจ

ยังได้โชคลาภจากเจ้ากบแปลกสีทองอย่างนี้
อีกต่างหากตัวหนึ่งแปดขาอีกตัวหนึ่งหกขา

ปกติถ้าสี่ขาถึงจะพอดี

ขามันพอดีต้องเปลี่ยนการละเล่นใช่ไหม